คุณผู้ชมฮะการปรับตัวและการต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในระลอกนี้เนี่ย

ในการที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชมใครที่เดือดร้อนนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหาร
เราคัดสรรมาแล้วนะครับและร้านนี้เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมทั่วประเทศได้รู้จักกัน
แต่เห็นเป็นอาหารแบบนี้งงอะดิไหนบิงซู

เขามีบิงซูขายอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขามีข้าวกล่องมาขายด้วย ค่ะ
กล่องเนี่ยเขาจัดเต็มมากนะ ข้าวผลไม้ขนมหวาน มาครบฮะ
เพียงแค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองเขาจัดให้คุณเป็นเซตเลย
แล้วครบหมดทุกอย่างจริงเขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ที่คิดแบบทุกวันไม่เคยซ้ำเลย

หรือพ่อค้าแม่ขายอยากจะฝากร้านกับเราเนี่ยทำตามขั้นตอนไม่ยากค่ะ
ส่งภาพมาสองสามภาพหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอไม่เกินหนึ่งนาที
เราก็จะโปรโมทให้กับคุณผู้ชมทุกช่องทางเลย
ใช่แล้วค่ะพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยรีวิวแล้วก็โปรโมทสินค้าให้คุณผู้ชมแบบฟรีเลยนะคะ
และเราจะร่วมจับมือเป็นกำลังใจก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันสู้
เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้กำลังใจกันจริงนะจ๊ะ